สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะประเทศไทยยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวัน
ในการตั้งรับมือกับพายุโนอึนที่จะพัดเข้าถล่มประเทศไทยในวันศุกร์นี้นะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเก็บข้าวของให้เรียบร้อย
อพยพเด็กและคนชะลาไปอย่างพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าพายุโนอึนเนี่ยจะพัดเข้าถล่มเวียดนามก่อนนะคะ
ต่อมาก็คือเป็นประเทศลาวค่ะและจะพัดเข้าไทยบริเวณภาคอีสานนะคะ
เพราะฉะนั้นบริเวณดังกล่าวนะคะจะมีฝนตกหนักและฝนจะกระจายไปทั่วทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะประเทศจีนและเวียดนามได้เริ่มตั้งรับพายุลูกนี้แล้วนะคะ
ซึ่งโนอึนจะพัดเข้าถล่มนะคะประเทศในภูมิภาคอาเซียน
รวมถึงไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ